มาคุณผู้ชมคะดูคลิปนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้
น่าจะขยันดีเนอะดูเป็นเด็กดีเป็นคนดีค่ะ
มาช่วยเขาดายย่าถางย่าอยู่ที่เกาะกลางถนน
คนเขาเห็นคลิปตอนแรกเขาคิดไว้แบบนั้น

ตอนแรกแวบเห็นเนี่ยนึกว่าจะมาดาย่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวเกาะกลางถนนย่านสุขนิเวศสาม

ในคลิปวัยรุ่นสองกลุ่มโอ้โหอาวุธพี่เขาครบมือค่ะ

ประหนึ่งจะเข้าห้ำหั่นกันอยู่บริเวณเกาะกลางถนนตรงนั้น

เขาถ่ายเอาไว้ได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิด
หรือว่าเสียงปืนลองดูค่ะ
นี่แหละค่ะคนถ่ายคลิปเขาพูดในในคลิปด้วยว่า

ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่จุดเกิดเหตุกันหน่อย

เป็นจุดเยื้องตลาดวัดครุในที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เจ้าของคลิปนะคะที่เขาถ่ายจากในรถเนี่ย
ตอนแรกเลยเนี่ยคือคุณบอลคุณบอล
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตัวเขาขับรถไปทำงาน
ตอนสายช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาเลยตัวเขาเองเนี่ย
เขายังคิดเลยในแวบแรกที่เห็นว่าอุ้ยมีเจ้าหน้าที่มาตัดต้นไม้ที่เกาะกลาง
แต่พอเข้าไปใกล้ๆเฮ้ยไม่ใช่ เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองฝ่ายนี่นาอุ้ยมากันฝ่ายละเกือบสิบคน ถืออาวุธเป็นมีดง้าวเนี่ยนะคะท้าทายกันเขาบอกบาง ค่ะ โอ้โห
คนฟันใส่กันแต่ไม่โดนตัวเขาเองเขาถ่ายคลิปไปเขาก็ตกใจแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่า
สองกลุ่มนี้มีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แถมเขาบอกว่าถามว่าถ่ายคลิปว่ากลัวไหมพี่
เขาบอกกลัวเหมือนกันอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลพื้นที่นี้หน่อยลองฟังเสียงคุณบอลดูค่ะ ค่ะ น่าน่าจะผมไม่แน่ใจว่าเขามีเรื่องอะไรกันก่อนหน้านั้นนะครับผม เพราะว่า
ผมขี่ไปปุ๊บเขาก็อยู่ตรงเกาะกลางถนนแล้วครับ ครับ คือตอนที่น้องผ่านไปคือเขายังไม่ลงมือใช่ไหมฮะ เหมือนเหมือนอีกคนหนึ่ง
กำลังจะลงมือ แต่ว่าเหมือนฟันฟันแต่ไปไปโดนต้นไม้ไงพี่แต่อีกฝั่งก็เหมือนกับว่ากำลังจะง้างอยู่เฉยๆครับผม อืมครับ แต่สาเหตุนี้ไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้เลยครับผม อืมเนี่ยสาเหตุไม่รู้จริงๆนะก็แน่แหละใครผ่านไปผ่านมาเห็นแบบนี้ก็ตกใจกันหมดนะคะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าเอือมระอาจริง
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงเดือนนี้

เหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านบอกเกิดขึ้นนับสิบครั้งแล้ว
เขาต้องคอยหลบกันไงเพราะกลัวว่าจะถูกลุกหลง ค่ะ
แล้วในคลิปเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดปิงปอง
งั้นแสดงว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีอาวุธครบมือเลยนะ
มีทั้งมีดมีทั้งระเบิดชาวบ้านบอกแบบนี้ว่า
ขณะตำรวจจราจรที่คอยโบกรถนักเรียนอะ
ยังไม่กล้าเข้าไประงับเหตุเลย
นับประสาอะไรกับชาวบ้านตาดำๆค่ะ ผมก็ว่า ใครๆก็บอกว่าลูกเต้าตัวเองดีอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะพอ พอเอาเข้าจริงแล้ว แล้วขนาดมันตีกันเสร็จมันยังบอกว่าฝนหยุดตกเมื่อไหร่ให้เรามาเจอกันใหม่ เออจริง มันตีกันอยู่ฝั่งแล้ว พวกผมนี่จะลำบากกันมากเวลาเวลามัน
แม่ค้าทุกคนอยู่ในระแวกเนี้ยต้องหลบเพราะบางครั้งมันจะมันจะมีทั้งระเบิดปิงปองทั้งอะไร

เอาแบบเป๊ะเลยไม่ต่ำกว่าร่วม

เขาก็รู้นะคะว่ามันเกิดกี่ครั้งแล้ว

แต่คาดว่าเส้นทางนี้อาจจะเป็นทางผ่าน
เป็นทางผ่าน ที่จะไปทั้งสองสถาบันทำทรงอยู่ได้
มันก็เลยเป็นเหตุว่าเขาจะต้องมาเจอกันแถวนี้ตลอด
ก็เลยกลายเป็นเหมือนจุดนับพบที่มักจะรวมตัวมาตีกันบ่อย
ขอร้องได้ไหมตำรวจมาช่วยชาวบ้านเขาหน่อย
ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวจะมีคนโดนลูกหลงนะคะ
และไม่อยากให้ถนนเส้นนี้มันกลายเป็นสนามรบ
สักวันหนึ่งจะต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ

เนี่ยตีกันกลายเป็นเรื่องปกติไปเลย

มันไม่ใช่สงครามกลางเมืองเนอะ